อีกเรื่องหนึ่งที่เรียก ว่าเป็นเรื่องของการแฉแล้วก็ดุเดือดไม่แพ้กันครับ
เขาถึงขั้นบอกว่าคุณชูวิทย์ควรจะได้ตำแหน่งอะไรบางตำแหน่งแห่งปีแล้วด้วยซ้ำ
อนะคะเขาบอกว่าควรจะเป็นคนดังแห่งปี
คุณชูวิทย์เนี่ยออกมาแฉอย่างต่อเนื่องจริงนะคะโดยเฉพาะกระบวนการยุติธรรม
แล้วทำยังไงอะมันไม่เหลืออะไรแล้วนะคะพอเข้าไปนะคะ
แล้วก็บอกว่าในภาพที่คุณชูวิทย์เอามาโพสต์
มันมีภาพที่เห็นว่าหลานของตู้ห่าวเดินคุมดูแลอยู่ในบ่อน
แล้วคุณชุวิตยังออกมาบอกอีกว่าแล้วทำไมเห็นเจ้าหน้าที่บอกเซิร์ฟเวอร์ถูกถอดล้างออกไป
แต่คุณชูวิทย์บอกว่าคุณชูวิทย์ยังมีอยู่นะงงทำไมมีได้ไง

ทีนี้ทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็มีการสั่งการให้ตำรวจสอบสวนกลางตรวจสอบรายงานข้อเท็จจริง
ย้ำว่าต้องมีความชัดเจนและต้องพิสูจน์ว่ามีการกระทำผิดทางอาญาหรือไม่
ให้ได้โดยเร็วหากพบว่ามีเจ้าหน้าที่กระทำความผิดกฎหมายหรือให้การช่วยเหลือ
สนับสนุนการกระทำผิดต้องรายงานผบตรเพื่อลงโทษ
แต่คุณชุวิตไม่หยุดนะคะ เพราะยังมีการโพสต์คลิป
คลิปนี้เนี่ยคุณชุวิตเนี่ยเอามาพูดแล้วจริงเอามาเปิด ต่อหน้าผู้สื่อข่าวด้วยซ้ำ ถึงชุดแล้วบ่ สู้ๆ
บอกว่านี่คือความโหดร้ายของตู้ห่าวที่เหมือนในหนังมาเฟียจีน
ซ้อมผู้ชายคนหนึ่งในบ่อนเพราะผู้ชายคนนั้นเนี่ยขโมยเงินบ่อน
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปลองดูหน่อยค่ะ ครับ 杜浩哥，求求你了，求求你，你求谁？一点，求求我，求求我吗？跪下去，跪下去！求求求求求求浩哥不要找，杜浩哥，求求杜浩哥不要找不要找病书，求谁？浩哥是谁？杜浩哥，说清楚，求啊！你们做错吗？为什么他做错了是吗？我没我所有。
这个事情我错，他没错，好吧？哦，又来。 โอ้โหมีแต่คลิปเด็ดๆออกมาทั้งนั้นไม่รู้เอามาจากไหนนักหนาเนาะโอ้ยก็มีเยอะตลอด
พี่ชุวิตยังไม่หยุดแชร์นะคะเขาบอกว่าช่วงเที่ยงคืนเนี่ย
มีการโพสต์แฉอีกรอบคุณผู้ชมภาพนี้โอ้โหนี่สดๆร้อนๆ
เที่ยงคืนที่ผ่านมาแฉแบบนี้บอกตั้งแต่เกิดเหตุ
จินหลิง ยี่สิบหก ตุลาคมจนถึง สามสิบ ธันวาคม
กว่าสองเดือนผบชนยังปล่อยปละละเลยในการตั้งข้อหานะ
แล้วก็มีพูดถึงคนสนิทของผบชนที่ปล่อยรถของกลางในคดีออกไปแบบชิว
มีรูปของผู้หญิงที่นำถุงเงินอันนี้ดิฉันอ่านตามคุณชูวิทย์นะคะ
นำถุงเงินหกแสนบาทมาให้นะถึงที่สน.ยานาวา
แล้วก็ยังบอกด้วยว่ารองคนนี้รักษาการผู้กำกับการสอนอ
จะมาขอถ่ายรถของกลางในคดีที่ถูกยึดจากคืนนั้นนั่นแหละค่ะ
ที่มีการตามจับกลุ่มในผับจินหลิงนั่นแหละค่ะนะ
แล้วก็ยังมีลายเซ็นอนุมัติให้คืนรถได้ด้วย
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณชูวิทย์นำมาแฉอีกเรื่องหนึ่ง
ส่วนฝ่ายผู้หญิงก็เขาบอกว่ามีการถ่ายรูปโต๊ะทำงานกับถุงเงิน
เป็นหลักฐานส่งภาพกลับไปให้เจ้าของรถปอร์เช่คันนี้
ซึ่งเป็นคนสัญชาติจีนกัมพูชาว่าเอาเงินเนี่ยมาถ่ายถอนรถให้แล้วนะ
นี่นี่เป็นภาพนี้แล้วเราวงแดงไปให้ว่าถุงนั้นเป็นถุงเงิน
ก็จะใส่เงินนะนะ ใช่ค่ะคุณชูวิทย์ยังโพสต์บอกว่าผ่านมาสองเดือน
เรื่องนี้ยังนิ่งเฉย ผบชนนิ่งเฉย แต่พอเขาไปโพสต์ปรากฏว่าวันหยุดยาว
พบชนก็มีการแอบแจ้งข้อหานะคะมาตราหนึ่งสี่เก้าและมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะคะ
กับรองท่านนี้กลบเกลื่อนประเด็นนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือ
เรื่องของเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอะไรการปล่อยของกลางออกไป
รองท่านนี้คุณชูวิทย์เรียกว่ารองอะไรนะ
ร้อง เออไม่เป็นไรดีกว่าค่ะตามนั้นคุณผู้ชมไปอ่านดู พูดได้ไหม
ผมพูดได้นะถ้าอ่านตามคุณชูวิทย์เขาบอกรองหมา
บอกแบบนี้ทีนี้คุณชูวิทย์บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนมีอีกเหรอพี่
พี่ชูวิทย์บอกมีอีกมีอีกเดี๋ยวจะแฉข้ามปีแฉทุกวัน
เพราะจะให้ผบตรและผบชนเก้าอี้ร้อนนั่งไม่ติด
ให้รอติดตามกันต่อไปค่ะ
บอกว่ายังมีเรื่องให้แฉข้ามปีใหม่เยอะยกเว้นจะย้าย
ผบชนคนนี้ออกจากพื้นที่ คุณชูวิทย์ลงท้ายไว้แบบนี้ นะฮะอืมแกบอกแบบนั้น ค่ะ ดูเดือด